หนึ่งนะฮะ ที่ปทุมธานีครับผู้ชายคนนี้ อายุสามสิบสองปีนะฮะ
เหมาแท็กซี่ครับบุกไปชิงทองสุดท้ายหนีไม่รอดโดนรวบทันควันพอจนมุมปรากฏว่า
บีบน้ำตาครับบอกว่าก่อเหตุเพราะว่าจะเอาเงินไปรักษาแม่นะฮะไปดูภาพฮะ
โอ้ยดูดี ดูดีนะ ขอบัตรประชาชนด้วยครับ อุ้ยจับด้วย นะฮะ
ไปแล้วฮะนู่นไปนู่นแล้วนะครับผู้ก่อเหตุตามลูกศรสีแดงเนี่ยนะครับ
นายชนะศักดิ์นะฮะอายุสามสิบสองปีครับผู้ก่อเหตุ
พอสบโอกาสแน่นอนนะฮะเอาทองให้ลองสวมใส่ปุ๊บเจ้าตัวก็ออกไลน์ฮะทีนี้
รีบวิ่งหนีออกจากร้านในทันทีนะครับเนี่ยฮะให้ดูภาพอีกสักครั้งหนึ่ง
นี่นะครับจังหวะนี้ไปแล้วก็มีเสียงดังโวยวายในร้านนะ
เจ้าของร้านบอกว่าตอนนั้นครับมีลูกค้าอยู่ในร้านเนี่ย
สักประมาณสองคนนายชนะศักดิ์ครับลงจากแท็กซี่
เดินเข้ามาในร้านครับทำทีมาขอซื้อทองเห็นท่าทางแต่งกาย
ก็ปกติดีนะน่าจะไม่ใช่โจรครับก็หยิบสร้อย
ตามที่นายชนะศักดิ์ร้องขอให้ลองสวมใส่ครับทีนี้เนี่ย
ฉวยโอกาสเชิดทองหลบหนีนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของร้านครับ
เขานั่งแท็กซี่มาครับก็มาขอดูทองสองบาทลายกระดูกงู
ก็พอเขาลองสวมเขาก็ทำส่องกระจกแล้วเขาก็วิ่งเลย
อย่าไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ยังไงก็หนีไม่พ้นหรอก
นี่ครับยังไงก็หนีไม่พ้นหรอกนะฮะเนี่ยคุณผู้ชม
สุดท้ายหนีไม่พ้นคือห้าสิบเมตรอะอืม
คือจุดที่สามารถจับกลุ่มตัวได้นะครับพอจับได้ใช่
อืม ค่ะ อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้เลยนะครับ ร้องไห้เลยทันทีคราวนี้นะครับ
มาซีนอารมณ์บอกว่าที่ทำไปเพราะว่าจะเอาเงินไปรักษาแม่ครับ
แค่จังหวะนั้นเนี่ย คือแม่ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับนะครับ
สวนกับลูกชายทันควันนะคือตำรวจโทรหาแม่ผู้ก่อเหตุ
ตำลวดโทรหาเลยใช่ใช่แม่ผู้ก่อเหตุปลายสายสวนกับลูกชายทันควัน
บอกว่าใครบอกให้ทำแบบนี้อย่าเอาแม่มาอ้าง แม่เคยสอนหนูอื้อฮื อ
อ๋อใช้คำว่าหนูนะหนูแบบนี้เหรอน่าเดี๋ยวไปดูคลิปไปดูคลิปนะ ห้าบาทเนี่ย เดี๋ยวแจ้งข้อหาเรานะ นะชิงราวทองเรานะชิงราวทรัพย์นะ มาแป๊บเดียว มาที่